คุณผู้ชมค่ะหนุ่มหล่อก็ยังมีให้ดูอยู่แล้วกันกับข่าวนี้ค่ะ
หนุ่มหล่อเรามาเลยจ้ะขยับนี่เลย
โทนี่รากแก่นแต่เสียดายเป็นนุ่มหล่อที่เขามีภรรยาแล้ว
เออนะคะคุณผู้ชมเราบอกว่าคนนี้เป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
อันนี้พูดไม่ผิดเลยนะอาชีพเขาเนี่ยอาชีพแบบนักท่องเที่ยวไปแล้ว
คุณผู้ชมดูซะก่อนคอสตูมไปไหนกันจ๊ะพ่อคุณ
คือไม่เกินจริงนะถ้าหากใครติดตามจะเห็นว่าหนุ่มโทนี่
แล้วก็ภรรยาสาวแก้วจริญญาเนี่ยแพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเที่ยวต่างประเทศอยู่บ่อยค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากปากีสถาน
หลายคนเขาเมาส์มาว่าอุ๊ยทริปนี้เป็นทริปแบบกระชับรักหรือเปล่า
อาจจะมีน้องปากีกลับมาหรือเปล่าอะไรแบบนั้น
งานนี้หนุ่มโทนี่ค่ะรีบตอบเลยว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เพราะว่าปกติคู่เราเดินทางเที่ยวด้วยกันบ่อยอยู่แล้ว
ในทุกการเดินทางเนี่ยมันมีทะเลาะกันบ้างนะ
ซึ่งมันก็ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
ส่วนทริปต่อไปจะไปที่ไหนให้พวกคุณสองคนถ่าย

โลกเหนือได้ป่ะ ไม่เอาแค่เบลเยี่ยมพอ
แต่คู่นี้เขาชอบขับรถเที่ยวกันนะคะ
ส่วนเรื่องของบ้านที่เขาใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
ที่ประกาศขายไปก่อนหน้านี้ล่าสุดบอกได้คนมาดูแลต่อแล้วนะ
แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะก็เป็นคนในครอบครัวนี่แหละมารับไปดูแลต่อ
และนำเงินที่ขายบ้านนะนะมาสร้างบ้านใหม่ค่ะ
ซึ่งบ้านหลังเก่าเนี่ยมีแพลนจะเข้าอยู่ปลายปีที่แล้วไง
แต่ว่านิดนึงมันต้องสะดุดเรื่องนี้หลายคนเจอ
หลังถูกผู้รับเหมาก่อสร้างนั้นโกงไป

จนทำให้การเข้าอยู่ในบ้านเนี่ยมันต้องยืดเยื้อมานะ
แต่ว่าที่ดีเนี่ยตอนนี้มีผู้รับเหมาเข้ามาช่วยสร้างบ้านแล้วค่ะ

จริงมันควรจะเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
แต่ว่าก็มีปัญหานิดหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ
เลยลากยาวมาตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้

เราก็ปรึกษาทนายว่าเราทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
คือสุดท้ายแล้วเราก็แค่ได้แค่ส่งโนติไป

ผมขอข้ามไปเลยแล้วเล่าถึงว่าโชคดีมากที่มีคนมาทำต่อแทนแล้วกัน

มีทีมใหม่ทีมใหม่เข้ามาทำต่อครับ
คือรอเคลียร์กันอยู่

เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่คือบ้านหลังเก่าที่อยู่เขาใหญ่
ที่บ้านหลังใหม่ก็คือที่เขาทำเป็นสะพานไม้

บ่อ อันนี้คือบ้านที่เขาใหญ่ที่เขาตอนแต่งงานอะ โอเคโอเคเข้าใจ

อันนี้พี่สาวคุณแก้วเขามารับไปเนาะ

และในงานเดียวกันค่ะเจอนุ่มสายเฮลตี้

กล้ามแน่นเธอเหมือนพระเอกเกาหลีไหม

เออนะคะบอกเลยว่าทำพี่นักข่าวกรี๊ดหนักมาก
ตะลึงในความหล่อออร่าจริงค่ะ
นานได้เจอทั้งทีก็ขออัปเดตข่าวนิดนึงก็ละกัน
คือล่าสุดเนี่ยขอแสดงความยินดีให้ก่อนเลยนะ
เพราะว่าผลพวงมาจากการทุ่มเทออกกำลังกาย

ทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้ขึ้นปกนิตยสารออนไลน

ไปขึ้นปกที่เกาหลีไปเลยพระคุณ

ตามภาพที่เห็นเลยสุดจะบรรยายเพราะคุณเอ้ย
ลีนทุกสิ่งคุณดูกล้ามเนื้อ

ซึ่งหนุ่มนัททิวค่ะเล่าให้โมเมนต์ให้ฟังนะคะว่า
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลย
หลังจากที่ดิวโปรเจกต์จบค่ะต้องดูแลตัวเอง
ไดเอ็ดถึงหกสัปดาห์ติดต่อกันเลยนะ
นอกจากนี้ค่ะยังเล่าอีกหนึ่งความฝันคือการเข้าประกวด
ก็เลยต้องบิ้วหุ่นจริงจังแบบนี้แหละค่ะเอาไปฟังเสียงจ้า ไปถ่ายเป็นสตูดิโอ body profile ที่เกาหลีครับ เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ ก็จริงไอ้สตูดิโอประเภทนี้มันเป็นสตูดิโอสำหรับ fitness model ที่เกาหลี และเราก็อยากจะไป
เขาแล้วก็ได้มีโอกาสดีลงานกับคิกส์เขาก็เลยแบบว่าเอออยากอยากให้เราไปจอยกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยณตอนนี้คือยังไม่ยังไม่พอใจหุ่นตัวเองรู้สึกว่าบางไป
การประกวดในที่นี้ที่เป็นความฝันของผมมันจะไม่ใช่บอดี้บิวต์

เหมือนนักมวยมีเป็นรุ่นน้ำหนักเท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่ประกวดประเภทนี้ก็มีเป็นรุ่นฟิตเนสโมเดล

อะไรเงี้ยของเราเราไปไปไม่ตรงไม่ถึงตรงบอดี้บิว คือคืออันนั้นคือเป็นความฝันเราเลย เป็นความฝันใช่
ก็เลยอยากบิวอีก อยากจะแซวกันเองว่าเนื้อข่าวเมื่อกี้ที่อ่านไปมีแต่คำว่า โอ้โห โอ้โห อะไรอะเนื้อข่าวไม่ต้องเขียนแล้วนะ มีแค่นี้ อะไรกันเนี่ย ค่ะ แต่ว่ามันทำให้รู้ว่าเราแบบดูแล

แบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นการแบบว่า challenge ตัวเองได้ไงว่าเราทำได้ถึงจุดที่เราตั้งความหวังไว้หรือ